นอกจากคนบันเทิงทั้งหลากหลายแล้วเนี่ยนะคะศิลปินชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยเอง
ก็ได้ร่วมกันออกมาถ่ายทอดความรู้สึกที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ผ่านมิวสิกวีดีโอเพลงมองบนฟ้าค่ะ
ศิลปินชื่อดังหลากหลายค่ายของเมืองไทยก็ได้รวมตัวกันถ่ายทอดความรู้สึกที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า
นำโดยเศรษฐาศิรัชฉายา อูธนทร ติ๊กชีโร่ วิยดาโกมารกุล ณ นคร บอยโกสิยพงษ์ ทีชัยเดช ดาอินคา นพพรชำนิ มาเรียมเกร คิววงฟลัว
พร้อมด้วยศิลปินรุ่นใหม่อีกหลายคนนะคะ ร่วมกันขับร้องบทเพลงมองบนฟ้า ร่วมด้วยวงออเคสตราวงใหญ่ แปดสิบ ชิ้น
ซึ่งเพลงนี้เรียบเรียงทำนองโดยพีทพีระและพีระทีม โดยสื่อความหมายเอาไว้ว่า
ให้เรามองบนฟ้าและเดินตามรอยเท้าพ่อเดินไปตามคำสอนที่พ่อบอกไว้
ให้พวกเรารักกันช่วยซับน้ำตาให้กันเพื่อก้าวต่อไป
พ่อมองอยู่ไม่ไกลจากบนนั้นค่ะ
โดยศิลปินทุกคนที่มีส่วนร่วมในการถ่ายทอดบทเพลงนี้
ต่างก็มีหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและศรัทธาในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่พระองค์ท่านทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวไทย
และเพื่อเป็นการส่งต่อเรื่องราวเพียงบางส่วนที่ในหลวงราชการที่เก้า
เหน็ดเหนื่อยและทรงห่วงใย
รวมถึงทรงแก้ไขทุกเข็นของประสบกนิกรมาตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์
เพื่อหวังให้ประชาชนมีความสุขอย่างพอเพียงและยั่งยืน
ผ่านพระราชกรณียกิจมากถึง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด โครงการ
รวมถึงโครงการในพระบรมราชานุเคราะห์อีกมากมาย
เพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาชนชาวสยามค่ะ
เรามองบนฟ้า เดินตามรอยเท้าพ่อ เดินไปตามคำสอนที่พ่อบอกไว้
พ่อมองอยู่ไม่ไกลจากบนนั้น